สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศและแฟนมวยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ที่รับชมทางระบบออนไลน์สตรีมมิ่งครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่สุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
ถ่ายทอดสดกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็น
ในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม วันนี้เรามี ห้า คู่ คู่สุดท้ายนะครับ คู่เอกคู่ชิงเข็มขัดประจำรายการ
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลย และที่สำคัญครับด้านในสนามของเรามีปรอทวัดอุณหภูมิความเดือดอยู่
ไม่ธรรมดาแน่นอน และตอนนี้ครับเราไปชมสถิติของนักชกในรายการวันนี้กันก่อนเลยครับ
เอาละครับตอนนี้นักชกของเราก็พร้อมกันทางด้านหลังแล้ว
เพชรบุรพาสแสงชัย
เพชรบูรพาสอแสงชัย
และคู่ต่อสู้เขาในมุมแดง อังยี สุนทร บางน้ำเปรี้ยว
คู่แรกประจำรายการนะครับ อั้งยี่เจอกับเพชรบุรพา
ในคู่ที่สองครับในมุมน้ำเงิน ฉมวกเพชรเพชรสมนึก
เจอกับยอดระดับสิทธิ์ยอดทง
อันนี้คือนักชกในคู่ที่สองของรายการ
และในคู่ที่สามครับต่อน้ำหนักกันนะครับ
ในมุมน้ำเงินครับ เฉลิมเกียรติหมูปิ้ง อร่อยจุงเบย
โอ้ชื่อค่ายนี้ฟังแล้วหิวเลย
อยากได้ข้าวเหนียวร้อนๆหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ
กิ่งเพชรย่อพญายุง

กิ่งเพชรยอพญายุง
อุดมเล็กนุปราณบุรี
Corner ยอดธนงเพชรวังล่าง.
คู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงยอดธนงเพชรวังล่าง
และตอนนี้มาถึงคู่ชิงเข็มขัดประจำรายการครับพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม
นี่แหละครับโฉมหน้านักชกที่จะมาชิงเข็มขัดในรายการวันนี้ครับ
มาพร้อมกับเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม คุณเหมือนคิดแสนสุขครับ
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
และตอนนี้มาถึงมวยคู่แรกของรายการ

ท่านผู้ชม
The red corner representing ยโสธร He's training at Thai Sansuk Gym. Let's hear it for อังยีสุนทรบางน้ำเปรี้ยว ขอต้อนรับแฟนมวย
เข้าสู่รายการ The Hero Champion Challenge นะครับ

ษายนครับ เรายังอยู่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ ช่องไทยรัฐช่องที่ สามสิบสอง ครับถ่ายทอดสดความ
มันอย่างนี้ครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้อัดแน่นด้วยคู่มวย ห้า คู่ด้วยกันครับ
แล้วก็มีคู่ที่น่าสนใจนั่นก็คือการชิงแชมป์
อินซีแดงปยุทธภูมินักชกจากร้อยเอ็ด
จะเจอกับวาลาดิเมียร์ชูเร็กครับจากรัสเซีย
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับ

ก็เป็นการล้างตาแก้มือกันอีกครั้งครับ

ยอดธนงเพชรวังล่างจากระยอง

ประจวบคีรีขันธ์ในพิกัด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม

จากมหาสารคามได้น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมครับ
เจอกับเฉลิมเกียรติหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ

นี่คือจอมฝีมือรายใหม่จากค่ายมวยสิทธิยอดทง
รุ่นเล็กครับ สี่สิบห้าจุดห้า ครับ

กำลังไหว้ครูอยู่นี้นั่นก็คืออั้งยี่สุนทรบางน้ำเปรี้ยว

สแสงชัยจากร้อยเอ็ดครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม

ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรสามฟอร์มหลัง

จากสายมูลยะโสธร

ล่าสุดแพ้คะแนนเบนซ์สยามจอชัยวัฒน์

ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันครับ
เพชรบุรพานั้นดูได้ลอยกว่านิดหน่อยแล้วครับ

พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองแล้วครับ
เพชรบุรพาอังยี่ทักทายด้วยแข้งขวาทันทีครับ

เอาละครับเกมเริ่มที่จะเดือดตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ

อังยีถีบนำมาก่อนครับ
เป็นมวยสไตล์คล้ายกันครับ
อยู่ที่การยืนระยะแหละครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน
โอ้โหจังหวะตบด้วยฮุกซ้ายของอังยีแล้วเติมด้วยแข้งขวา
เพชรบุรพาพยายามจะเอาคืนครับ

กระแทกแย็บพยายามจะเอาคืนครับเพชรบุรพา
เอาอีกแล้วครับเหน็บไปเรื่อยครับวางด้วยซ้ายหน้าครับ
เพชรบูรพาพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายหน้าแล้วครับ
อังยีนั้นเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วตบด้วยฮุกซ้ายวางด้วยแข้งขวา
เป็นเวลาเบียดเข้ามาเจอที่พยายามจะ ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับ
เดินหน้าลุยอย่างเดียวเลยครับเพชรบุรพาเอาเลยครับ
เจอศอกซ้ายของอังยีแล้ววางด้วยแข้งขวา
พยายามจะใส่ความเร็วแล้วครับอังยี่
เพชรบุรพารวมเข้ามานี่เจอเลยครับ

จังหวะเสียบแล้วตั้งกำแพงคาของเพชรบุรพา
สลับแทงซ้ายเอาครับเจอแข้งขวา
ตีหน้ายักษ์ขู่รุ่นพี่เลยครับทางด้าน
บุรพา แทงซ้ายวางด้วยแข้งซ้ายหน้า
เกาะในล็อกล่างเด้งด้วยเขาขวาทันทีครับเพชรบุรพา
อันยีพยายามจะลัดล่างแก้สถานการณ์แล้วครับ
ขยับโยกวางแข้งขวาสวนถีบด้วยซ้าย

นี่ครับจังหวะวางซ้ายวางขวาแล้วแกคืนด้วยแข้งขวาทันทีครับอังยี่ เอา

หาจังหวะเอาเลยครับอังยี่แทงก่อน
บูรพา
แข้งขวาอังยี่สวนทันทีเหมือนกัน
ละครับเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวาทันทีเหมือนกัน

ช่วงเทศกาลสงการปีใหม่ไทย
แล้วก็จัดหนักจัดเต็มให้เช่นเคยแล้วครับ
ดูครับจังหวะสลับแทงซ้ายแทงซ้ายนะครับ
ขวางหน้าแล้วตบด้วยศอกขวาศอกซ้ายอีกทีครับของทางด้านเพชรบุรพา
พยายามจะเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินหน้า
ชวนทะเลาะเข้าใส่ทันทีเลยครับเพชรบุรพา
แล้วก็ว่ากันต่อยกที่สองเพชรบุรพาพยายามจะเบียดเข้ามา

จังหวะวงใน
พยายามจะใส่ความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
ตัดล่างล็อกในเด้งด้วยเขาขวา
อังยี่ไล่แขนดูครับพยายามจะลัดล่าง
ไม่ยอมให้เพชรบุรพานั้นขึ้นคอแล้วครับ

เพชรบูรพาพยายามจะเกาะในครับ
เด้งด้วยเข่าขวาโอ้แข็งแรงจริงครับ

สายตายังดีอยู่ครับอังยี
ล็อกล่างไม่ยอมให้ทางฝั่งของเพชรบุรพาขึ้นคอแล้วครับ พยายามจะถีบ

ฟันด้วยศอกศอกแรกศอกครับ เขี่ยล่างเล็ก
หลวมมาเจอศอกขวาของอังยี่ครับ โอ้อังยี่

เพชรบูรพาอังยี่ลัดล่าง

มอนยันหลักครับหงายท้องขึ้นมา
อย่ามากระโดดเข่าลอยใส่เพชรบูรพา

เพชรบูรพาอาศัยความใหญ่เลยครับ
ครับพยายามจะเดินหน้าตบด้วยฮุกซ้ายครับ
ขยับมาลงล่างครับอังยี่ฮุกซ้ายดักไว้
จังหวะเสียบนี่แกพยายามจะใช้หมัดฮุกแล้วครับอังยี่
แต่วงในเพชรวากดลงมาแล้วเสียบ โอ้โหดูครับ
แม่แกเร่งเลยครับตบด้วยฮุกซ้ายอีกครั้งครับอังกี้
เพชรบูรพาคีบในแทง เพชรบูรพาขยับเข้ามา
อังยีวางแข้งขวาสวน
ยายามสลับเสียบอังอังยี่ ตัวชิงจังหวะได้ดีครับ

โอ้โหดูสายตาของแกครับเบี่ยงตัวนิดเดียวครับยี่

เอาละครับจังหวะเกี่ยวได้ตัดล่างไม่ล้มแล้วครับ

โอ้โหดูครับแข็งแรงจริงครับเพชรบุรพา
เข้ามา จะโยก

ล็อกในอังยี่ลัดล่าง
ด้วยขวามาอีกครั้งครับวางด้วยแข้งยัด
เข้ามาอังคีโต้คืนล้วงซ้ายตัดลำตัว โอ้พยายามจะเล่น
งานบริเวณลำตัวแล้วครับอังยี่หมดยก
สอง The Hero Champion.
ประเทศไทยกันอีกครั้งครับ
สองยกที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่า

ซ้ายและพยายามจะสวนด้วยศอกครับ นี่ครับพยายามจะล็อกตีครับมาเป็นชุดเลยครับสำหรับธนาเพชรบุรพา
กดมากะแทงถึงหน้าเลยครับช็อตนี้

พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเจอแข้งซ้ายสวน
วางแข้งขวาโอ้เน้นที่แข้งขวาเลยครับ
เพชรบุรพาพยายามจะโยก เกี่ยวแล้วคืน
แล้วนี่ครับใช้เหลี่ยมเลยครับอังยี่
วางแข้งขวาหลุดเจอแข้งขวาสวนแน่
แลกกันมันเหลือเกินครับต้นยก
ไม่มีใครยอมใครเลยครับเพชรบูรพาพยายามจะคืนด้วยหมัด
บวกด้วยฮุกซ้ายครับอังยี่
น้ำกระจายเหมือนกันครับหมัดของอังยี่เมื่อกี้
แต่เพชรบูรพานั้นยังทนได้ครับ มาครับ
ล้วงซ้ายอัดลำตัวซ้ายหลุดเจอแข้งขวาอังยี่ครับ
เกี่ยวเอ้าล้วมล็อกใน

เพชรบุรพาขยับแต่อังยี่ไม่มีหนีเลยครับ
ขยับเข้ามาทิ้งด้วยมัดซ้ายแล้วตัดล่างสวยงามครับโอ้

พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเพชรวากดลงมา
ยังตีไม่ถนัดครับกรรมการต้องแยกเลยครับ
เพชรบูรพาพยายามจะล็อกในครับเสียบซ้ายเสียบซ้าย
ไอ้ยี่ล็อกล่าง
พยายามจะลัดล่างแก้สถานการณ์แล้วครับ

วงนอกนั้น สนุกแล้วครับ

วางแข้งขวาเอาแล้วครับอังยี่พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว
เอ้าโอ้โดนลำตัวที่ออกอาการให้เห็นเหมือนกันครับเพชรบูรพา เออ

แต่งตัวนานครับ

ยืดพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายบริเวณลำตัวอ้าวล็อกได้

ครับด้านอังจี้ยกนี้มาทำได้ครับตั้งกำแพงคาอังจี้ตี
ล็อกขวางหน้าทางด้านเพชรบูรพาก็ยังขวางหน้าพยายามจะสู้ครับ
พยายามจะขยับสร้างจังหวะให้กับตัวเองแล้วครับ
อังยี่เบียดเข้ามาตบด้วยฮุกซ้ายโอ้โหจังหวะวืดครับเจอแข้งขวา

เดินหน้าต่อแล้วครับแข้งขวาของทางด้านอังยี่

จังหวะคืนแล้วนี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยกัน
ยี่เน้นที่แข้งขวาเพชรบุรพาวางซ้ายยังวืด

ตอนนี้อีกไม่กี่วินาทีครับ
ขวามาอังยี่โต้เจอซ้ายของเพชรบุรพาครับ

กับคู่เปิดหัวของรายการ
ระหว่างอังยี่สุนทรบางน้ำเปรี้ยวครับ
นักชกจากยะโสธรในมุมแดง
กับเพชรบุรพาสอแสงชัยจากร้อยเอ็ดครับ
ดูครับซ้ายอัดลำตัวเข้ามาแล้วหลุดครับ

และนี่ครับจิ้มซ้ายแล้วกวาดล่างครับ

นี่ครับเตะขวาขนาบเข้าไป
จังหวะกระโดดคอลอยของเพชรบุรพา
แล้วล็อกในเป็นช่วงปลายยกครับ

ลุ้นการตัดสินกันบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการ

และตอนนี้มาถึงมวยคู่ที่สองของรายการครับ
พิกัดน้ำหนัก สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม
ศิษย์ยอดธงครับต้องบอกว่านี่คือสุดยอดฝีมือมวยรุ่นเล็กครับ สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัมครับจะเจอกับ มวยเข่าดุดันครับฉมวกเพชรสอสมนึก มหาสารคามกับร้อย
เอ็ดครับ แล้วต้องบอกเลยครับว่าวันนี้มีนักชกจากร้อยเอ็ดเนี่ยส่งเข้าประกวดถึงสี่รายรายแรกอย่าง
ชรบุรพาก็คว้าชัยไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งร้อยเอ็ดครับ
ราชมวกเพชรสอสมนึกครับ
หรือว่าฉมวกเพชรเพชรสมนึก
นายยศพรคำไพรินครับ
จากอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดวัยสิบเจ็ดปี
ยอดฟ้าใสแฟร์เทคเอาไว้

ส่วนทางด้านยอดระดับสิทธิ์ยอดธงนักชกรุ่นน้องจากวาปีปทุมมหาสารคามวัย สิบห้า ปีครับ
นายวายุพัชชมครับ
ล่าสุดชนะคะแนนสุเพียครับจากกัมพูชา ใน

ในรุ่นพิกัด สี่สิบสี่ กิโลกรัมครับจากโกโบไฟท์
สังกัดค่ายมวยสิทธิ์ยอดธงครับ
ต้องบอกว่าเบ่งพิกัดขึ้นมาเป็น สี่สิบห้าจุดห้า แล้วครับ
รุ่นราวคราวเดียวกันรูปร่างสรีระเท่ากันนี่ต้องบอกว่า
เก็บมาแล้วหลายต่อหลายคนครับ
ประเภทปาดหัวตัวเท่า เทียบกันปอนต่อปอนด์แล้วยอดระดับ

อยกว่าชัดเจนแหละครับทางด้าน เจ้า ฉมวกเพชรครับ
ฉมวกเพชรหรือว่าวังจันทร์เล็กนะครับ
เพชรสมนึกนะครับไม่ใช่สอสมนึก
เอาละครับ คู่ที่สองของรายการยกที่หนึ่งครับในพิกัด สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม
รูปร่างนั้นเล็กกว่าแล้วครับทางฝั่งของยอดระดับ
ในขณะที่ฉมวกเพชรนั้นได้ใหญ่ได้ลอยครับ
เข้าในแข็งแรงแข็งแกร่งแต่จังหวะฝีมือเหลี่ยมมวยนั้นอยู่ที่ฝ่ายแดงเลยครับ
วันนี้มาดูว่าเก่งเล็กกับเก่งใหญ่ครับแม่

พยายามจะใส่ความใหญ่เลยครับเบียดเข้ามาเจอถีบ
พยายามจะเดินต้อนเข้าใส่เลยครับอาศัยรูปร่างเลยครับ
ถีบด้วยซ้ายครับ ด้านยอดระดับตบด้วยฮุกซ้ายเจอแข้งขวา
เดี๋ยวเข้ามาโอ้พยายามจะปักศอกขวาแล้วจังหวะขวางหน้า
เอาละครับยอดระดับล็อกใน
ดูครับง้างไว้แทงด้วยเข่าขวาครับ

ด้วยซ้ายครับทางด้านยอดระดับ
พยายามจะใส่ความฉลาดความเร็วแล้วครับยอดระดับ
ชั่วโมงเพชรเสียบด้วยซ้ายยอดระดับ
ล็อกในแล้วตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับ
พยายามจะเดินขยมขยี้ครับ
กะเอาให้อยู่เลยครับทางด้าน
ฉมวกเพชรครับซ้ายหน้าครับ

โอ้ยฮุกซ้ายครับของยอดระดับมาครับ เอาละครับ
นี่แหละครับความฉลาดของยอดระดับครับ

ด้วยเข่าขวาตั้งพยายามตั้งกำแพงครับ มาครับเสียบด้วยซ้ายครับฉมวกเพชรขวางหน้าระดับเสียบใน และไม่ให้ตีด้วยครับดูครับ น่าฉลาดจริงๆครับเด็กคนนี้
โอ้โหสมองมวยคิวมวยครับ
ชั่วโมงเพชรพยายามจะใช้ความใหญ่เบียดเลยครับ
แต่ยอดระดับนั้นไม่ยอมเหมือนกัน
เลือกเอาเนื้อเน้นเลยครับวางซ้ายหน้า

แล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมตีด้วยเขาขวา
นี่ครับแทงด้วยเข่าขวาโต้คืนครับยัดเอา
โดนบ้างไม่โดนบ้างเลยครับชมวกเพชร

เบียดเข้ามาเจอทีบ พยายาม พยายามจะลุยวงในแล้วเจอเหลี่ยม
ครับนี่ครับโอ้ยกระชากนิดเดียวแล้วเสียบ
ดูครับถ้าตัวเท่ากันนี่ต้องบอกว่า

หมดยกที่หนึ่งพักกันครู่เดียวครับ
นี่คือต้องบอกว่าดาวรุ่งพุ่งแรงครับ

ถึงแม้ว่าจะรูปร่างสรีระเตี้ยกว่า

ท่านผู้ชมน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วครับว่า

ย้อนอดีตไปก็มีทั้งสามารถและกล้องธรณี

ไม่ว่าจะเป็นเหลาน้อยสิทธิยอดทงนะครับ
แล้วก็ใครอีกหลายคนดาวทงน้อยสิทธิยอดธง
ทุกคนนี้ล้วนแต่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้ดีครับ

คืนบนนี้ไม่มีทัศน์นัดนะครับต้องล้ดร่าง
จะลัดล่างเลยครับตัวเล็กกว่าขึ้นบนนี่
ตัวเล็กครับกระชากตัวใหญ่กลลงมาแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
ดูครับแทงด้วยเข่าซ้ายยัดด้วยเข่าขวาโต้คืน
แม่ต้องบอกว่ามาต้องมาสู้ในเลยครับ

เพชรเบียดเข้ามายอดระดับพยายามจะปักด้วยศอกซ้าย

ดูครับตั้งแขนแล้วเสียบด้วยซ้ายเลยครับฉมวกเพชร
ฉมวกเพชรก็ไม่สนใจเลยครับเดินลุยลูกเดียวครับ
ถีบซ้าย จิ้มด้วยหมัดเสียบ
กระชากเหลี่ยมของยอดระดับครับทำได้ดี โอ้โหนี่เลยครับ สุดยอดจริงๆครับมวยรุ่นเล็กนะครับตัวเล็กกว่านะครับถ้าเป็นตัวเท่ากันนี่เสร็จไปแล้วครับ
ความเป็นอัจฉริยะของเขาครับดูครับ

รัดได้แล้วครับแต่ตียังไม่ถนัด
ค่อยเดินเข้ามาครับจิ้มด้วยซ้ายแทงด้วยเข่า

เขี่ยล่างไม่ละอมครับแม่เจอแค่ขวาเอาเลยครับจะคืนด้วยซ้าย ล็อกล่างรวบไว้หมุนตี และ ยังตีไม่ได้
ครับเข็นจนมาถึงมุมละครั้งเลยครับ

ฉายแววเป็นความอัจฉริยะมวยครับ
ส่วนอีกคนเป็นดาวรุ่งที่ต้องบอกว่าแข็งแรงครับ

ตีด้วยเข่าขวาก่อนครับธนาชมวกเพชร
ฉมวกเพชรนั้นอาศัยลูกจะแจ้งเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ

ลัดล่างตีด้วยเข่าขวา มองทีมงานครับดูการแก้เกม
แข้งขวามาเกี่ยวแล้วโต้ครับเสียบด้วยเข่า ล็อก แทงนี่จังหวะแทงด้วยซ้ายของธนาชมวกเพชรครับ ยังเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแล้วครับฉมวกเพชร

คู่ที่สองของรายการผ่านไปสองยก
เหลือเวลาอีกเพียงสามนาทีครับ
นี่คือนักมวยดาวรุ่งในพิกัด สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม
ระหว่างยอดระดับสิทธิ์ยอดธงในมุมแดงนี่แหละครับ

กับทางด้านฉมวกเพชรสอสมนึก

พยายามจะแทงยัดด้วยเข่าขวาแต่ทีต่อที
นี่ครับแลกในต้องบอกว่า
เข้าทางธนชูหมวกเพชรเหมือนกันครับ

แต่ว่าหลักเหลี่ยมอยู่ที่นักชกในมุมแดง
รูปร่างนั้นเป็นรองแล้วครับฉมวกเพชร
แต่สู้ได้ดีครับ

เป็นมวยที่ทำน้ำหนักเก่งครับ เอาละครับ
นาทีสุดท้ายครับ ว่ากันต่อแล้วครับฉมวกเพชรพยายามจะเบียด
เข้าหา ยอดระดับขยับ พยายามจะหลอกหลอกจะเตะและมีหมัดเสริมแล้วครับยอดระดับ มีถีบซ้ายไว้
เจอแข้งซ้ายหน้าวางแข้งขวาสวนเลยครับ นี่ครับถีบซ้าย แม่ยิ่งถีบยิ่งเดินครับ

ยอดระดับเด้งตีขึ้นคอได้แล้วครับ

คืนมาแต่ละดอกแต่ละทีของชั่วโมงเพชรนั้น

แต่ก็ไม่ยอมให้แทงง่ายเลยครับ

เอาตัวรอดเก่งเลยครับแม้ว่าจะเล็กกว่า

ถึงแม้ว่าจะตั้งกำแพงเอาไว้ครับแต่ก็ต้านยากเลยครับ
ไปปลายนี่เขาว่ากันว่าเป็นพื้นที่ของมวยเข่าครับ

โอ้พยายามจะเน้นที่หมัดขวาเหมือนกันครับ
ยอดระดับ ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงของแกนั้นไม่ธรรมดาครับ
แต่ยังสะกดฉมวกเพชรไม่อยู่แล้วครับ

จังหวะต่อยขวาแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
สะสมไปตั้งแต่ยกแรกเลยครับ

เพชรนั้นโยก
กรรมการ
ต้องลากทั้งคู่มาเตือนครับ

เพชรยังคงเบียดเข้ามาพยายามจะเสียบซ้าย
เอาละครับยอดระดับพยายามจะเน้นที่ศอกขวา

มาเลยครับในช่วงปลายยกครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
จังหวะล็อกล่างตีเมื่อครู่นี้เริ่มทำได้เหมือนกันครับ

ตัวเล็กอย่างนี้ดูครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้น
ครบเครื่องเลยครับ

ครับ ขยับมีทีบขวา
ใส่ความสูงความยาวแล้วครับชมวกเพชรวางแข้งขวาวืดแล้วเจอแข้งขวาลงโทษ
เลยครับดูครับพิษสงแกร้ายกาจจริงครับยอดระดับ

คู่ที่สองของรายการ สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม

ครับเตะหลวมเข้ามาแล้วกระโดด
ยัดกึ่งแข้งกึ่งเข่าอัดทางด้านเจ้ายอดระดับเข้าไป
นี่ครับพยายามจะต่อยขวาสกัดเอาไว้ครับ
จิ้มด้วยขวาแล้วเสียบด้วยซ้าย

แต่ต้องบอกว่าวันนี้เหนื่อยหน่อยครับ
เจอมวยที่สรีระรูปร่าง

คุณผู้ชมครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการ
และตอนนี้ครับมาถึงคู่ที่สามของรายการคู่นี้

น้ำหนัก หกสิบจุดห้า กิโลกรัม

เฉลิมเกียรติหมูปิ้งอร่อยจุงเบย

หมูปิ้งอร่อยจุงเบยหรือว่าเฉลิมเกียรติสสมโพธิยิมครับจากร้อยเอ็ด คู่นี้มีการต่อน้ำหนักให้กันนะครับ
ทางฝั่งของเฉลิมเกียรตินั้น หกสิบจุดห้า ในขณะที่กิ่งเพชรนั้น หกสิบเอ็ดจุดห้า ครับ ต้องบอกว่าต่อเพราะเรื่องความสด
นะครับ ทางด้านเฉลิมเกียรติ หมูปิ้งอร่อยชุมเบย
หรือว่าเฉลิมเกียรติสสมพุทธสสมโพธิยิม

ชื่อจริงชื่อนายสุริยากระมูลวงครับ

ครับ วันนี้มาเจอกับรุ่นน้าเลยครับ
ที่ต้องบอกว่าแก่กว่าเกือบยี่สิบปีครับ
กิ่งเพชรยอพญายุงในวัยสามสิบเจ็ดปีครับ

ชื่อจริงชื่อนายชัยยาสมีแจ้งครับ
ฟอร์มหลังเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง
ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับนักชกจากประเทศกัมพูชาครับ
เมียนดา ที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยยอพญายุงครับ
เป็นน้องชายของ

มนต์สวรรค์นั้นกลับมาต่อยได้ สองสาม ครั้งนะครับ
บอกว่าระบบการหายใจแล้วก็หัวใจจะน่าจะ

ก็เลยบอกว่าขอเลิกดีกว่าครับ
แขวนนวมดีกว่า ทั้งทั้งที่สภาพร่างกายยังดีอยู่นะครับ เอาละครับ

ต่อน้ำหนักให้หนึ่งกิโลกรัมนะครับ
จะมีผลหรือเปล่าครับเดี๋ยวจับตาดูดีๆครับ
สรีระรูปร่างใกล้เคียงกันเลยแหละครับ
แต่แตกต่างกันที่อายุ
ปีนะครับกับ สามสิบเจ็ด ปี
บอกว่านับรวมๆนี่เกือบยี่สิบปีครับ
ฝ่ายแดงนั้นได้กระดูกเลยครับในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินได้ได้สด

เจอมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะสดจะเก่าครับ

และนี่ก็เป็นมวยหมัดอาชีพครับเหมือนพี่ชาย

เช่นกันในวันเสาร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่า

ปีนะครับเอาชนะน็อกวันสงการกอพันคุดที่อายุห่างกันเกือบยี่สิบปีแบบนี้เหมือนกันครับ

น็อกโป้งเข้าไปในยกที่สองเดี๋ยวมาดูวันนี้ครับ
สดกับเก่าครับสไตล์คล้ายกันครับ
มาดูว่าอายุนั้นจะเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่าครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายหน้าแหละครับ
ยับเข้ามาเจอทีบเฉลิมเกียรติเบียดมา

ซ้ายต่อซ้ายครับมวยคู่นี้
ขวาบ้างครับธนาเฉลิมเกียรติ
ซ้ายหน้าของทางด้านกิ่งเพชรครับ

ยับเข้ามาเจอซ้ายวางแข้งซ้ายสวนโอ้โหอาวุธทันกันเลยครับคู่นี้
ครับดูวงใน ตีด้วยเข่าขวาครับ
ไม่ชอบและไม่ถนัดครับชนะกิ่งเพชร

เกียรติประเภท มวยต่อยสนุกอยู่แล้วครับ

ยายามจะเบียดเข้ามาตบด้วยฮุกซ้ายวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้

โอ้โหซ้ายหน้าครับ

เฉลิมเกียรตินั้นพยายามจะบวกด้วยหมัดขวาในขณะที่กิ่งเพชรนั้นมีฮุกซ้ายหน้า

แต่ยังพยักหน้าอยู่ครับกิ่งเพชร

เอาครับหลุดอีกแล้วครับกิ่งเพชร
ต้องยกกาสูงโอ้โหดูครับสายตาของเฉลิมเกียรติครับ

เพชรวนออกมาวางด้วยแข้งซ้ายครับ เกียรติโยก พยายามจะ

ครับ ซ้ายหน้าหลุดเจอแข้งขวา พยายามจะฮุกซ้าย
เกียรติเดินเข้ามาเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ
มาเลยครับหมดยกซะก่อนครับพักกันแป๊บเดียวครับ
กลับมาติดตามกับคู่ค้ำของรายการครับ
กิ่งเพชรยอพญายุงครับนักชกรุ่นพี่จากมหาสารคามครับ
ได้น้ำหนักครับหนึ่งกิโลกรัม
เจอกับเฉลิมเกียรติหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับจากร้อยเอ็ด
ภาพช้าครับซ้ายหน้าครับพยายามจะแลกกันครับ
เป็นมวยต้องบอกว่าสไตล์เดียวกันเลยครับ
นี่ครับเตะแม่แต่ว่าสายตาครับ
คมกว่าครับทางด้านเจ้าเฉลิมเกียรติ
และทิ้งด้วยกำปั้นขวาถึงกับเข่าอ่อนครับ
รุ่นหลานเลยครับห่างกันถึงเกือบถึงยี่สิบปี
ว่ากันต่อยกที่สองครับเฉลิมเกียรติเบียดมา
มีถีบซ้ายนำโยกสร้างจังหวะ

เริ่มจะมีฮุกซ้ายและหมัดขวาแล้วครับ
กิ่งเพชรแต่วงในเฉลิมเกียรติเด้งด้วยเขาซ้าย

เฉลิมเกียรติตอนต่อ
ที่หลังมวยแผ่นดินดึงได้วางด้วยแข้งขวาเกี่ยว
คืนเอาโอ้ยเมาเลยครับ
มัดขวาของกิ่งเพชรครับแกกะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ
มาแล้วได้ผลด้วยครับมีอาการครับสำหรับเฉลิมเกียรติ
โอ้เจอบวกศอกครับ
โอ้โห โอ้โห ไม่นับครับ
จนกว่า จะเข้ามุมที่กรรมการชี้โอ้โ ห
กิ่งเพชรก่อนแล้วครับกิ่งเพชรนั้นพยายามจะเน้นที่หมัดขวา
เดี๋ยวดูครับโดนของธนากิ่งเพชรก่อนนะครับ

แล้วโอ้โหนี่ครับเป็นศอกขวาดอกนี้เลยครับ
โอ้โหเข้าบริเวณเบ้าตาทางด้านขวาของกิ่งเพชรครับ

โอ้จังหวะสองของเฉลิมเกียรติครับ

โอ้แล้วดอกนี้มันเจ็บจริงครับ

ครับโอ้โหปกติกิ่งเพชรนี่แทบจะไม่เคยเห็นแพ้น็อกนะครับ

เอาละครับตอนนี้ไปลุ้นรางวัลกันก่อนครับ
เฉลิมเกียรติหมูปิ้งอร่อยจุงเบย แม่
ได้กินหมูปิ้งกันแล้วค่ายนี้ฟังแล้วหิวตลอด

เราจะถึงคู่ชิงเข็มขัดครับวันนี้
นักชกไทยเจอกับนักชกรัสเซีย
ชิงเข็มขัดกันพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม

แต่ตอนนี้ครับมาถึงคู่ที่สี่ของ

พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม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

และคือวันนี้เลยครับครบหนึ่งปีพอดี
ครั้งที่แล้วก็ชกกันวันที่ สิบห้า เม ษาย น ปีสองพันห้าร้อยหกสิบโอ้ โ ห
ต้องบอกว่ามันอะไรจะประจวบเหมาะขนาดนั้นครับ
วันนี้เมื่อปีที่แล้วเสมอกันวันนี้ก็มากลับมาเจอกันอีกครั้ง
อุดมเล็กนุปานบุรีครับนายสุรสิทธิ์กลิ่นเกษรครับ
ซ้ายเทพบุตรจากอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรสามไฟต์หลังครับ
ต้องบอกว่าฟอร์มเริ่มดีวันดีคืนครับแพ้ หยกเพชรอสนิทพันธ์คนเดียวก่อนนั้น
และหลังจากนั้นครับชนะรวดทั้งสองไฟล์
และเป็นการชนะน็อกทั้งสองไฟต์เพียงยกแรกทั้งการเตะก้านคออเล็กซิสบาราโต
แล้วก็มาเล่นงานจนทางด้านสิงโตทองขวัญใจศรีโคตรจากลาวแพ้น็อกไปเพียงยกแรก

ส่วนทางด้านยอดธนงเพชรวังล่างครับนายจิรเดชวงอยู่ครับ
นักชกวัย ยี่สิบหก ปีจากอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ฟอร์มหลังชนะรวดครับมีดีกีไปถึงแชมป์มวยรอบนะครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมสังกัดค่ายมวยเพชรวังร่างครับ
ยอดธนงยุคแรกๆเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ต้องบอกว่ามีไฮไลท์ผมมาทุกไฟล์แหละครับ
หลังจากนั้นนี่ช่วงหลังนี่ไม่ทำไฮไลท์
ไฟต์นี้กลับมาลุคเดิมเลยครับ
ถ้าพูดถึงกระดูกครับอดีตนะครับย้อนไป
นานมาแล้วครับสมัยยังเล็กครับ เอาละครับ
ยกที่หนึ่งครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม
ซ้ายกับขวาแล้วครับ ครั้งที่แล้วนี่
จังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างของอุดมเล็กครับ อ่า ยอดธนงพยายาม

ด้านยอดธนงชนะติดต่อกันมาสามครั้ง
ส่วนทางด้านอุดมเล็กชนะติดต่อกันมาสองครั้งด้วยกัน

ยังไม่รีบ
ซ้ายหน้าของยอดธนง

เรื่องการถีบนี่เจ้ายอดธนงนี่ไม่ธรรมดาไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับ

จังหวะเหนื่อยๆนี้แกถีบคู่ต่อสู้ช็อตมาแล้วหลายต่อหลายลายแล้วครับ
นี่ครับพยายามจะเตะขวาแต่เจอสวนด้วยซ้ายครับ
จะขยับสั้นจังหวะระหว่างซ้ายสวยครับอุดมเล็ก

ขวาครับของอุดมเล็ก

รู้กันดีครับว่าทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างมีพิษสง

ทีครับ ยอดธนงนั้นรู้แล้วครับดูครับกาดสูงเลยครับวันนี้มีทีบระหว่างแข้งขวาสวนจังหวะเล่นงานบริเวณลำตัวและเติมด้วยแข้งซ้ายครับอุดมเล็ก พยายาม
ขวาครับอัดเข้าลำตัวและสาดด้วยซ้ายครับ
ขยับปักหลักกันอยู่กลางเวทีเลยครับ
พยายามจะถีบบริเวณหน้าขาครับอุดมเล็ก
ต่างฝ่ายต่างไม่ประมาทครับเอาเลยครับซ้ายกระแทกลำตัวอีกแล้วครับอุดมเล็ก โยกมาขยับอู้เจอซ้ายหน้าของเอาเลยครับ
คืนได้ แม่เร็วทันใจเหลือเกินครับอุดมเล็กจังหวะโต้จังหวะคืน เป็นมวยที่ต่อยหมัดได้ดีครับดูครับจังหวะต่อยหมัดแล้วโอ้ยกระโดด เสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับอุดมเล็ก
ไม่ถอยครับ รีบมาตั้งหลักของตัวเองครับทางด้านยอดธนง ยกซ้ายไว้ครับขยับมา เกาะในทันทีครับตีด้วยเข่าขวาไม่ยังตีไม่ชัดเจนครับอุดมเล็กสาดด้วยแข้งซ้าย วางด้วยแข้งซ้ายอีกทีครับ โอ้แล้วจังหวะวางแข้งซ้าย
ยายามจะตั้งกำแพงคาครับอุดมเล็กหมดยกที่หนึ่งครับ The Hero Champion Challenge. เรายังอยู่กับราย
การ The Hero Champion Challenge ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ นี่คือคู่มวยที่ต้องบอกว่าถูกคู่ที่สุดในเวลานี้เคยเจอกันมาเสมอกันมา แล้วก็ฟอร์ม
ดูดีว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยได้ครับ

ทางด้านอุดมเล็กทักทายด้วยแข้งซ้าย
เอาครับเจอขวาของยอดธนง
ชิงจังหวะก่อนเลยครับยอดธนงยกนี้
พยายามจะโต้ด้วยขวามากขึ้นครับยอดธนง

ขวางหน้าตีด้วยซ้าย
ยอดธนงตีขวาเสียบซ้ายเจอเหลี่ยมเลยครับ
โอ้โหสวยงามครับดอกนี้ของอุดมเล็ก
ยอดธนงไม่หนีแล้วครับพยายามจะเบียด
อุดมเล็กพยายามจะถีบแล้วเติมด้วยแข้งซ้าย

วันนี้ทำการบ้านมาดีครับอุดมเล็ก
ยอดธนงนี่ยังเข้าไม่ติดครับ
ขวาคำไว้เขี่ยล่างเล็กน้อย
ไม่ยอมเล่นด้วยครับวงในสาดด้วยแข้งซ้ายเอาละครับ ยอดทนงดับเครื่องชนปักด้วยศอกพยายามจะล็อกในเสียบด้วยเข่าซ้ายเอาละครับสนุกเลยครับ ศอกเมื่อคู่นี้น้ำกระจายถึงผู้บรรยายแตก
นี่ครับเหนือคิ้วทางด้านซ้ายครับ โอ้โห

แต่ตอนนี้แพทย์สนามกำลังพิจารณาอยู่

อ่าเฉาะเดียวได้เรื่องเลยครับ

จากยอดธนงเลยครับอุดมเล็ก
เอาละครับขยับเข้ามายอดธนง

ยกมาง้างระหว่างด้วยแข้งซ้ายครับ
โอ้และตอนนี้เลือด ค่อยๆซึมออกมาอีกครั้งครับทางด้านอุดมเล็กเจอโอ้ โห มอนยันหลักครับ โอ้ โห
อดทนงนั้นลูกถีบดีแต่วันนี้

เติมด้วยหมัดครับอุดมเล็ก วางแข้งซ้าย
เล็กบ้าง พยายามจะเอาคืนเลยครับยอดธน

ครั้งคู่นี้ มาเลยครับเกาะติดในเสียบซ้าย
อุดมเล็กตั้งกำแพง ตีไม่ได้ครับ
ต้องแยกออกมา ดรนาคินคำศรีครับ
เลือดเข้าตาโอ้ยบาทาลูกพักครับ

โอ้นี่แหละครับเลือดเข้าตาแล้วทำให้มองลำบากครับทัศนวิสัยครับ
โอ้ตาข้างซ้ายนี่ต้องบอกว่ามองแทบจะไม่เห็นนะครับ เอาละครับ อืม
ทางด้านยอดธนงพยายามจะเน้นไปที่บริเวณบาดแผลของอุดมเล็ก
โอ้โหพยายามจะเบียดเลยครับยอดธนง
อุดมเล็กเตะซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้
เจอลูกเตะแล้วคาครับ
เอานวมคอยเอานวมในปาดเลือดตลอดครับ

ฉลองสงกรานเลยครับซ้ายยาว
ยอดธนงยังไม่สนใจครับเดินลุย
หมดยกซะก่อนพักกันแป๊บเดียวครับ The Hero Champion Challenge.
ผ่านไปสองยกครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่ครับได้บาดแผลซะแล้วครับ
เดี๋ยวเรามีภาพช้าจังหวะที่ฟันด้วยศอกของทางด้านยอดธนง
ที่ต้องบอกว่าเปิดแผลแตกของอุดมเล็ก
ชนิดที่ต้องบอกว่ายาวเลยครับแม่ได้เลือดครับ
สำหรับเทศกาลนี้ครับนี่ครับ
วาดล่างไปก่อนอาวุธอื่นต่างนี่ครับช็อตนี้ครับ
โป้งเข้าไปครับโอ้โหแตกทันตาเห็นครับ
โอ้โหพลาดเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับ
พยายามจะปักศอกสวนเหมือนกันครับพยายามจะเอาคืนครับ
แต่นี่ครับจุดเปลี่ยนอีกดอกหนึ่งก็คือบาทาลูกพักครับ
อยู่ที่การห้ามเลือดของทีมงานครับแต่ว่าที่สนามแมทมวยไทยครับ
เรามียาห้ามเลือดที่ต้องบอกว่าเป็นวิวัฒนาการของ การรักษานะครับ
ทำให้เลือดนี่หยุดไหลค่อนข้างที่จะรวด
แต่ว่าเดี๋ยวดูครับปะทะไปปะทะมาเลือดยังจะไหลอยู่ต่อหรือเปล่าครับทางด้านอุดมเล็ก

พยายามจะเน้นหมัดระหว่างแข้งซ้ายแล้วอุดมเล็กโยกเข้ามาวางแข้งขวา
พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับเอาละครับ

แล้วอุดมเล็กก็ไม่ได้พวงกับบาดแผลตัวเองนะครับ

จะโยกเข้ามาโอ้ทิ้งด้วยหมัดขวา

แต่จังหวะของอุดมเล็กนั้นเร็วกว่า

โอ้โหเจอกำแพงเข่าของอุดมเล็กอีกแล้วครับ
เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหา

อุดมเล็กไม่เล่นด้วยครับวงใน

แล้ววางแข้งซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้กดมา
ละครับยอดธนงเด้งด้วยเข่าขวาเด้งด้วยเข่าซ้าย ครับเดินลุยต่อครับยอดธนงสลับมาตีด้วยซ้ายครับตีด้วยซ้ายย้ำเข้ามาอีกครับ โอ้เอาเลยครับ แผ่วครับแผ่วครับธนา

ครับ ยอดธนงนั้นรู้ครับวงนอกนั้น จับไม่อยู่ต้องเล่นงานวงในวงในกดลงมาแล้วเด้งด้วยเข่าขวา การดรนาคิน

ที อุดมเล็กไม่ถอยครับเจอแข้งขวาของทางด้านยอดธนงสาดด้วยซ้าย
หมัดครับนี่ครับใช้กำปั้นนี่แหละครับ เอาละครับหลวมเข้ามาเจอตัดล่าง ยอดธนงเบียดทันทีเหมือนกัน
ขยับเข้ามาจังหวะขวางแล้วเสียบด้วยเข่า

แกตีทั้งที่มีกำแพงขวางกั้นเลยครับ
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่ว่าก็ได้ลูกขยันครับ
จิ้มด้วยหมัดหนึ่งสองยอดธนงตีด้วยขวาตีด้วยขวา
และเทโอ้ยหน้าหน้าล้มลงไปกระแทกพื้นครับ
อดทนงขยับเข้ามา อุดมเล็กพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย เติมด้วยแข้งขวาทันทีครับยอดธนงล็อกในและเสียบ
เสียหลักเสียเหลี่ยมเลยครับดอกนี้

โอ้เจอลูกขวางหน้าของยอดธนงนี่ไปไม่เป็นเลยครับอุดมเล็ก
ยอดทนงคึกเหลือเกินครับเบียดเข้ามาขวางแล้วเสียบเสียบด้วยซ้าย
ขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้าย
ไม่รู้ว่าเมาคาวเลือดของตัวเองหรือเปล่าครับอุดมเล็ก
มาอีกแล้วครับจิ้มด้วยหมัดซ้าย
ชกกันกี่ทีก็สนุกครับ
โอ้โหแล้วดูครับกาดไม่ตกเลยครับยอดธนงวันนี้
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับครบสามยกครับ

คู่รองของรายการ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม
ยอดธนงเพชรวังล่างจากระยองครับในมุมแดงกับอุดมเล็กนุปานบุรีจากประจวบคีรีขันธ์
นี่ครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปในช่วงต้นอยู่แล้วครับ
ว่าคู่นี้เคยเจอกันมาวันนี้เนี่ยครบรอบหนึ่งปีพอดีครับ
ปีก่อนเนี่ยซัดกันอย่างสนุกครับ
ฉลองสงการด้วยผลเสมอกันไป
แต่ครั้งนี้ครับอุดมเล็กไปโดนแตกครับ
เจอพิษศอกของทางด้านยอดธนงแล้วก็ไล่ถลุงเลยครับ
เอาละครับแต่ตอนนี้ไปลุ้นเงินรางวัลกับชัยชนะกันบนเวทีก่อนครับ
คุณผู้ชมครับซัดกันเดือดขนาดนี้เราไปลุ้นเลยว่ารางวัล The Hero Prize จะออกหรือเปล่า Hero for Blue and Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมนนักชกทั้งคู่นะครับได้ประหลอดขึ้นไปถึง เก้าสิบ องศา ได้รางวัล The Hero Prize คนละ
พันบาท Alright, ladies and gentlemen, after
รักษา
ยอดธนงเพชรวังล่าง
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเลย

คู่เอกของรายการวันนี้เป็นคู่ชิงเข็มขัดนะครับ
ระหว่างนักชกไทยกับนักชกชาวรัสเซีย
พิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ

ไฟต์เรามีอีเวนต์๗๑กิโลกรัมชัมเปียนชาเลนจ์เบล

Takes on Thailand คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ รายการ The Hero Champions Challenge และตอนนี้มาถึงคู่เอกคู่สำคัญประจำ
รายการแล้วครับ คู่ชิงเข็มขัดวันนี้ชิงกันที่พิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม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

ขวาครับโอ้เอาอีกแล้วครับนี่ครับ นี่แหละครับลูกอันตรายของวลาดิเมียร์ครับ
ยืนห่างๆต้องระวังหมัดที่เคลี้ยงมาจากด้านหลังด้วยครับ สายตาต้องดีเลยครับ
อินซีแดง วางซ้าย
มาครับมาครับวงในล็อกเลยครับ

เรียกว่าเป็นการข่มขวัญแหละครับอินซีแดง
ซ้ายครับอินทรีแดง
วลาดิเมียร์นั้นพยายามจะกระแทกหมัดยับซ้าย
โอ้วันนี้มาลุคใหม่เลยครับวลาดิเมียร์
ไม่หนีครับยังจะเบียด อือหือ
จังหวะดึงนี้ได้เสียวแน่นอนครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับอินซีแดง

โยก พยายามจะกระแทกหมัดยับซ้าย
ทำลายจังหวะไว้ก่อนครับระวังด้วยแข้งขวา

นี่ครับพุ่งเข้าไปแบบนี้ครับ
รู้ครับ
พยายามจะเล่นงานพับในอีกครั้ง

อันตรายของวลาดิเมียร์ครับ
แกต่อยมาจากข้างหลังนะครับหมัดขวา

แข้งขวาของอินซีแดงครับโต้คืน

ค่อนข้างที่จะละเอียดครับหมดยกที่หนึ่ง

นี่คือคู่ชิงแชมป์ครับ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม

กับวลาดิเมียร์ชูเร็กจากรัสเซีย

ครั้งที่แล้วเป็นอินซีแดงที่พลาด

แต่ก่อนหน้านั้นนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเป็นอินซีแดงนะครับ

เสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับเจอวาลาดิเมียร์

จะไล่ต้อนครับโอเดเมียเสียบด้วยเข่าในมาเลยครับเข่าของทางด้านอินทรีแดงกระชากมา ล็อกเด้งตี เด้ง ตีอีก ทีครับ โอ้ โ หมาแต่ละดอกแต่ละทีครับ ขุนเข่าตอร์ปิโดเลยครับวันนี้พิสูจน์ได้เห็นเลยครับ
แต่อย่าประมาทนะครับเอาละครับแข้งขวาของอินซีแดงแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
เสียบด้วยขวา ล็อกใน กดลงมาเด้งด้วยเข่าขวาเลยครับอินทรีแดง
โอ้ลากมาเลยครับนี่ครับเข็นไว้เสียบด้วยเขาซ้าย
แต่วาลาดิเมียร์ถึงแม้ไม่ชอบเข่าแต่ก็ทนครับ เป็นทนทายาทจริงๆครับ อืม
ทำด้วยซ้ายประมาทไม่ได้สักวินาทีเดียวครับการ ชิงแชมป์ใน ครั้งนี้ อือ หือ
ตีด้วยเขาขวา ขวางไว้แทงด้วยเขาซ้ายครับ โอ้ยจังหวะเสียบด้วยซ้าย
นี่ครับได้มาสามดอกครับ
ยังไม่สปีดหมัดของวลาดิเมียร์ยังไม่ออกครับออกมาเมื่อไหร่แล้วได้ลุ้นได้เฮแล้วครับ
ล็อกใน เอาแล้วครับศอกขวามาเสียบด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหมีศอกมาแจมอีกแล้วครับ
ทำไว้ครับไม่ประมาทนี่ครับล้วงซ้าย
โอ้โหเหลือเชื่อครับ อืมฮึ โอ้ยลุกไม่ขึ้นยุติเลยครับ วลาดิเมียร์ชูเล็กจากรัสเซียครับ อย่างที่บอกครับว่าอย่าประมาท โอ้ตายังลอยอยู่เลยครับ ไปพลาดโดนหมัดโดนศอกก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ แม่นี่เลยครับ โอ้โห อืม ฮึ

โหดจากรัสเซียครับ โอ้ คว้า

ด้วยศอก นี่ครับ

ขวา

ครับ หนักจริงๆครับหลายๆคนพูดมาแล้วครับ โอ้โหว่าหนักครับ
วาลาดิเมียร์ โอ้โหดอก

ขึ้นมาไม่ไหวครับถึงแม้ว่าจะลุกขึ้นมาก็ไม่มีสภาพที่จะสู้ต่อแล้วแหละครับ
อินซีแดง ตายังลอยอยู่ครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วเป็นทางด้านวาลาดิเมียร์ชูแร็กจากรัสเซียแล้วครับ
ทำได้สำเร็จครับเป็นแชมป์ครับในรุ่นพิกัดเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัม

คุณผู้ชมครับเดือดจริงๆเอาเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
กับ Blue Corner

ขึ้นมามอบเข็มขัดครับ

ยอดนักชกชาวรัสเซีย
วลาดิเมียร์ ชูแลนด์

แล้วกลับมาลุยกันต่อกับช่วงสุดท้ายของรายการ
ช่วงหน้าเรามีไฮไลท์เด็ดให้ชมด้วย
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ

ใครดูกันไม่ทันว่าน็อกเอาท์กันยังไงเนี่ย

พิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมประจำวันนี้

อย่าลืมให้ย้ำกันอีกทีว่ามีไฮไลท์เด็ดนะครับ

สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนรายการของเรากันก่อน

ปุ๋ยของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์

ทางด้านวาลาดิเมียชูเล็กจากรัสเซีย

แต่ตอนนี้เรามาดูไฮไลท์ที่ผ่านมาในวันนี้กันก่อนครับ

ต้านความแข็งแรงของเพชรบุรพาไม่ไหว

คู่ที่สองครับ สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัมระหว่างฉมวกเพชร
เพชรสมนึกครับกับทางด้านยอดระดับสิทธิ์ยอดทง
ประเภทเล็กดีรถโตแล้วครับยอดระดับ
แต่วันนี้ต้องบอกว่าต้านความใหญ่ของฉมวกเพชรไม่อยู่ครับ
เข่าในของฉมวกเพชรนั้นแข็งแรงแข็งแกร่ง
จังหวะวืดแล้วโดนแข้งขวาลงโทษเลยครับ
ถึงแม้ว่าหลักเหลี่ยมจะเป็นรองครับแต่ว่าได้ความแข็งแรงสุดท้ายเป็นฉมวกเพชรครับ
เบียดเอาชนะคะแนนไปแล้วนี่ครับจบไวครับ
ด้วยศอกของทางด้านเจ้าเฉลิมเกียรติแล้วครับ
ดูภาพช้าครับนี่ครับโดนไปก่อนนะครับจนเมาเลยครับ
ทุบเข้าบริเวณท้ายถอยครับลุกขึ้นมาแต่ดูครับจังหวะสองครับ
ปักศอกเข้าไปต้องบอกว่าแตกนะครับ บริเวณเบ้าตาของทางด้าน กิ่งเพชรครับ
โอ้โห ดูครับโอ้โหโดนจังๆเลยครับ โอ้ฟันเขาก่อนแล้วครับกิ่งเพชร โดน ก็
โดนสวนทีเดียวเลยครับ พลิกแพ้น็อกไปในยกที่สองจากแม่
ต้องบอกว่ากำลังจะวิ่งมาเผด็จศึกแล้วครับและนี่ครับคู่คาใจครับ
เสมอกันมาครบรอบหนึ่งปีพอดิบพอดีในวันนี้ครับยอดธนงเพชรวังล่างครับ
กับทางด้านอุดมเล็กนุปานบุรี ลูกมวยตลอดทั้งเกมเกือบสองยกนะครับ
ธนอุดมเล็กนี่เหมือนจะโชว์ได้อย่างเหนือชั้นนะครับ แต่มีจุดเปลี่ยนเลยครับ
จุดเปลี่ยนของเกมก็คือศอกขวาของ ยอดธนงเพชรวังล่างเลยครับ นี่ครับดอกนี้แหละครับ
เปิดแผลแตกค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรแล้วครับ แล้วโดนแม่โดนศอกดอกนั้นเข้าไปเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ
นี่ครับถีบย้ำเข้ามาเพื่อที่จะให้แผลเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็ยอดธนงเป็นฝ่ายเปิดเกมวงในขวางหน้าและตีครับ
พยายามใช้วงในนี่เลยครับไล่ตีแล้วก็เป็นทางด้านยอดธนงครับ จากระยองไปฝ่ายชนะคะแนนไป
และสุดท้ายครับนี่แหละครับคู่ชิงแชมป์ครับเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัม
กับวลาดิเมียร์ชูเล็กจากรัสเซียครับแม่ต้องบอกว่านอกในชัยยาแล้วนะครับสำหรับอินซี
แต่พลาดมาโดนศอก แล้วก็พลาดโดนหมัดชุดครับร่วงแพ้น็อกไปในยกที่สองเลยครับ
สุดท้ายก็เป็นเจ้านักชกจากรัสเซียแล้วครับคว้าแชมป์ไปครอง
วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผมปฐมพงศ์ผลอาลี

แล้วก็ทีมงานกลับลาแฟนรายการไปก่อนครับ
พบกันใหม่เสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ

สวัสดีครับ